ข่าวแรกไปดูความคืบหน้าเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่กัมพูชากันก่อน

ล่าสุดสื่อเขมรรายงานเข้ามานะครับว่าพระองค์นั้นบินด่วนเข้ารับการรักษา
จากอาการบาดเจ็บสาหัสในกรุงเทพมหานครของประเทศไทยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
เว็บไซต์ Khmer Times ของกัมพูชารายงานว่าพักการเมืองฟินซินเป็ก
เปิดเผยว่าสมเด็จกรมนโรดมรณฤทธิ์นะฮะได้ส่งพระองค์เข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บสาหัส
บริเวณพระเสียรและพระเผาครับในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์พระที่นั่งชนประสานงากันกับรถแท็กซี่ที่ควบคุม
ที่สูญเสียการควบคุมเมื่อวานนี้ครับทั้งยังมีรายงานคนขับรถยนต์พระที่นั่ง
คนขับรถแท็กซี่และผู้โดยสารสี่คนได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน
โดยอุบัติเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบ นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นในกัมพูชา
ระหว่างสมเด็จรณฤทธิ์เสด็จบรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในจังหวัดพระศรีหนุ
เป็นเหตุให้พระชายานางอุ๊กพักลาครับได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันและเสียชีวิตในภายหลัง
ขณะนำตัวส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดทางด้านของโฆษกพรรคฟุนซินเป๊กเปิดเผยว่าร่างของนางอุกพักลานั้น
เป็นพระชายาของสมเด็จรณฤทธิ์จะถูกเก็บเอาไว้รอประกอบพิธีศพในวัดของกลุ่มพนมเปญของกัมพูชานะครับ
โดยสมเด็จรณฤทธิ์ทรงเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาร่วมกับสมเด็จฮุนเซนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปี สองพัน
และตัดสินใจตัดสินพระทัยลงเล่นการเมืองอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่พระองค์ทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เพราะว่าถูกรถบรรทุกนั้นชนรถยนต์พระที่นั่ง
ซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้นับเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ครั้งล่าสุดที่หลายคนกำลังตั้งข้อสงสัยว่าทำไมถึงเกิดขึ้นในช่วงหาเสียง และช่วงใกล้การเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับ